มาถือว่าแล้วกันไปไปเริ่มกันใหม่ก็แล้วกัน
พาไปดูต้นไม้แปลกกันหน่อยโอ้โหใครที่อยากได้ตัวเลขเขาไปกันเต็มเลยที่นี่ค่ะ
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
มาแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาขวัญบอกแล้วเดี๋ยว
เออเขาบอกไอ้ต้นนี้มันแปลกนะ
ปลีกล้วยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย เออ อืม

แหมอยากรู้บ้านเลขที่นะยังไม่บอกรอแป๊บหนึ่งเออ
เขาบอกอันนี้อยู่ที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีค่ะที่ปราจีนบุรี
แม้ชาวบ้านบอกไปเห็นไอ้ปลีกล้วยนั่นแปลกเหลือเกิน

โผล่ออกมาตรงกลางลำต้นจุดทูปกันแบบนี้ค่ะ
พี่เจ้าของบ้านชื่อคุณสังคมศรีพักดีอายุเจ็ดสิบปีเล่าว่า
ลูกกล้วยเอาไว้ตรงหน้าบ้านจริงปลูกมาหลายปีแล้วนะ
แต่ก็เพิ่งมาสังเกตเห็นนี่แหละว่าปลีกล้วยอันนี้มันแปลกจริง
โผล่ออกมากลางลำต้นดูคล้ายกับเสียญพญานาค
ก็เลยคิดว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ
ชาวบ้านหลายคนค่ะอุ้ยตาเขาก็ดีจริงนะ
อะลูบกันไปถูกันไปลงแป้งกันไป
เขาบอกเห็นตัวเลขอยู่ที่ปีกล้วยเป็นเลขสองตัวกับสามตัวมีเลขอะไรบ้าง

โอ้โหตาไม่ดีแล้วแป้งอย่างนี้ไม่ได้เลย

มีหกข้างบนมีเก้าข้างล่าง

คือชาวบ้านบอกที่คุณพูดไม่ตรง
เขาเห็นเป็น ศูนย์ ห้า และ
หนึ่งสองสองเออโรยแป้งกันไปสิจ๊ะ
พอแล้วแต่คนคุณใครเห็นเป็นอะไร
ก็เห็นเป็นแบบนั้นโชคลาภของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
แล้วคุณรู้ไหมเมื่อกี้เป็นเลขก่อนรูปแป้งนะ
พอรูปแป้งไปเลขเปลี่ยน
เลขเปลี่ยนเป็นห้าหนึ่งหนึ่งจ้ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวบอกบ้านเลขที่ไปเลย
บ้านเล็กที่หลังนี้ที่ปลีกล้วยแปลกอยู่ตรงนี้

ไปดูกันละกันเขาบอกจริงเลขเยอะเลยแหละนะ

เลขทูปด้วย นี่เอาดอมไม่อยู่ก็ต้องให้น้ำแข็งกับขวัญแล้วล่ะ
ก็ต้นขนุนมันออกลูกขนุนมา
อยากให้เธอสองคนเอาแป้งไปรูปมันหน่อย

ขนุนเชื่อไหมว่าเป็นขนุนขนุนจริงคุณผู้ชม

เหมือนอะไรอะถ้างั้นเหมือนอะไร เออ เหมือนฟัก เหมือนมะละกอ เลี่ยงบาลี
พี่เหมือนอะไรพี่เหมือนอะไร ถ้าอ่านตามบทเขาบอก
เหมือนอวัยวะเพศชายครับคุณผู้ชมฮะ ว้าย

ชาวบ้านบอกว่าขนุนต้นนี้อายุยี่สิบกว่าปีแล้วนะ

แล้วมีหลายคนก็แวะเข้ามาดูมาขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
เจ้าของบ้านเป็นสอสอในพื้นที่นะนะครับแล้วก็เปิดบ้านให้ชาวบ้าน
เข้ามาดูได้เลยอยากมาดูเลขอะไรดูได้เลยชาวบ้านยังบอกอีกว่า
ตั้งใจจะเอาบ้านเลขที่เมื่อกี้อ่านแล้วไม่อ่านอีกนะอ่า
ไปหาซื้อลอตเตอรี่น่าจะถูกรางวัลใหญ่ล่ะนะครับ
งวดสิบหกธันวาคมนี้ครับมันเหมือนอะไรน้ำแข็งดูอีกทีดิ
เออเหมือนแตงกวา เออ พี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดจะมาจี้ให้หนูสองคนตอบให้ได้ว่ามันเหมือนอะไร
ไม่เป็นไรหรอกเราสองคน มีลูก ลูกหนึ่งลูกสองแล้ว
อะไรกันแล้วเออถามได้ คุณผู้ชมว่าเหมือนอะไรเอาพิมพ์มาพิมพ์มา
อยากรู้ในมุมมองของคุณผู้ชมค่ะ เออ เหมือนมะละกอน่ะ เออโอเค
เอามาดูกันต่อเลยค่ะคราวนี้พาไปดูงูหน่อยงูงูใช่เหรอ
งูทำไมมีหงอนอะ งูอะไรมีหงอนคุณผู้ชมขอดูมาแบบเต็มๆเลย เฮ้ย
ไหน แล้วสิ่งที่เจอค่ะ ปาฏิหาริย์มากค่ะ แต่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอ
เพราะท่านบอกมาแล้วว่าจะต้องเจอ
นะคะ อันนี้เจอจริงๆค่ะจังๆนะคะบอกเลย นี่คุณผู้ชม
สิ่งที่เธอเห็นเธอบอกว่าเจอจริงจังเลื้อยผ่านหน้ารถของเธอ
เอาคลิปนี้มาถ่ายไว้งูเขียวงูเขียว
ตัวนี้เธอเชื่อว่าเป็นปฏิหารเพราะว่าเหมือนกับแบบรู้ว่าจะเจอ
แล้วเธอก็เชื่อว่าเป็นบารมีของปู่ย่านาคานาคีนะคะ
คือเธอไปบวงสวงที่คำชโนธที่อุดรไงเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา
แล้วก็ไปดูงูเขียวมีหงอนคล้ายพญานาคที่เจอในสำนักสงฆ์น่ะ
ทีนี้พอเห็นในสำนักสงฆ์ใช่ไหมหลายคนก็เชื่อว่าเป็นพญานาค
แต่ปรากฏว่าขากลับคุณผู้ชมดูนี่นี่เมื่อกี้ยังเห็นไม่ชัดใช่ไหม
อันนี้ที่ให้ดูค่ะ อ๋ออันนี้ชัด
ใช่ค่ะแล้วก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นบารมีของปู่ย่านาคานาคี
ก็เลยแบบเอ๊ะสิ่งที่เห็นที่สำนัก สำนักสงฆ์กับที่เจอที่เลื้อยกลางถนน

ชาวเน็ตเขาก็ถามทะเบียนรถล่ะค่ะเขาก็บอกไปนะคะ
บางคนก็บอกว่าขอให้มีโชคมีลาบกันแล้วกันนะคะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีคนพูดเรื่องนี้กันเยอะ อ่า
รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาค่ะ
ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยานะของจุฬา

หลายคนบอกว่างูมีหงอนหรือมีนอนแล้วแต่คนจะเรียก
อาจารย์บอกว่าจริงมันคืองูหนูแร็ด
นำเข้าจากประเทศเวียดนาม
มันจะมีชื่อของมันนะเขาก็เลยเรียกกันเป็นงูแร็ด
เพราะว่ามันจะมีลักษณะ เหมือนหงอนเหมือน หนอออกมานั่นเองนะคะเหมือนนอ
ไม่ค่อยพบในไทยจะเจอในเวียดนามอะไรแบบนี้นะ
มาต่อกันเรื่องของงูไม่ไปไหน
แต่นี่เป็นงูจงอางที่ก็บอกโผล่มาข้างบ้าน
จงอางมันก็จะแผ่แม่ เบี้ยใช่ไหม โอ้ แผ่ แม่เบี้ยแบบนี้นะคะ อุ้ย อุ้ย คุณนี้พร้อม ฉกเลยนะ
แล้วมันสู้ กับใครรู้ไหม สู้กับ หมาน่ะ งูจงอางนะ ครับไม่ค่อยเห็นที่บ้าน เรา
งูจงอางตัวใหญ่ชูคอแผ่แม่เบี้ยสู้กับเจ้าหมูปิ้งค่ะ

มาเป็นแบบมีพักพวกมาสามสี่ตัวด้วย
อยู่ตรงป่านะคะรกร้างค่ะ
แถวตรงบ้านของชาวบ้านที่ตำบลนาซายอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
เจ้าของบ้านกลัวมันจะมาทำอะไรอันตรายลูกหลานนะคะ

ก็เลยมีการส่งจิตอธิษฐานเชิญงูจงอางที่คิดว่าเป็นงูเจ้าที่ให้ไปอยู่ที่อื่น
อย่ามาสร้างความหวาดกลัวให้กับคนอื่นเลย
ไม่ใช่ส่งจิตอย่างเดียวแต่ชาวบ้านพยายามจับงูไปปล่อยกันด้วย
จริงมันอันตรายนะไม่แนะนำนะคะ
เขาไปถางย่าก่อนถางย่าที่มันรกออก
พอมันเตียนปุ๊บเนี่ยเขาไปสุมไฟไล่งูไง
แล้วก็เลยไปเรียกรถตักดินมาไถพื้นที่ให้มันโล่งเตียนไปเลย
เพราะกลัวว่ามันอาจจะมีสัตว์มีพิษอีกนะคะ

ไม่เจองูจงอางที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่ค่ะ

แล้วก็เคลียร์พื้นที่จนโล่งปรากฏดัน

สุดท้ายนั่นแหละค่ะก็เจอแต่ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ
พยายามนะถางแต่ถางแบบนี้มันก็ดีนะ

มันก็อาจจะไม่มีสัตว์มีพิษอันตรายมาแถวนั้นไง

แต่ความยาวของจงอางเนี่ย

แต่ไปส่องเลขรถข้างรถตักดินก็แล้วกัน
รุ่นรถเหรอเนี่ย อะเก้าสองแปด

หวังจะได้โชคได้ลาภกันไปก็แล้วกัน

สุนัขบ้านคุณผู้ชมออกลูก

กันหลายตัวเนอะเป็นคอกเนอะสามตัวห้าตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ครอกนี้สิบสี่ตัวครับคุณผู้ชมไปดูฮะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยข่อยละอ่อนซ่อน หมาอีหยังออกลูกปานนี้ สิบสี่ตัวแหม่พี่น้อง แม่เดียวออก
สี่ตัวข่อยมางึดมางอแท้

นมใสให้มันกินนักหนาเบิ่งเนี่ย โอ้ยสิบสี่ตัวแข็งแรงเบิดทุกตัวรอดเบิดทุกตัว
โอ้โห สิบสี่ตัวไม่ตายเลยเหรอ?

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคนที่เห็นคลิปนี้เข้ามาถามว่าหมาพันธุ์อะไรเนี่ย
นะครับแล้วจะเอานมที่ไหนเลี้ยง
เจ้าของคลิปก็บอกว่าเออหมามันมีแม่นมด้วยนะ
เขาบอกว่าแบ่งแบ่งหมาบางส่วนไปให้ แม่นมเลี้ยงแล้วนะครับ
เพราะว่าลำพังหมาตัวเดียวเนี่ยนมไม่พอแน่
แต่คนที่ชอบตัวเลขเขามาเม้นต์มาเม้นเม้นไว้เม้นไว้นะ
ก็แม่สิบสี่ตัวก็ต้องหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สลับไปสลับมาแบบเนี้ย ค่ะ
แล้วมีบางคนบอกเก้าหนึ่งสี่ด้วยนะที่ผมอ่านตามเม้นต์นะคุณผู้ชมผมไม่ได้ใบ้นะ
เออนี่แหละฮะอ้าวโอ้โหสิบสี่ตัวครับ